ถ้าเกิดว่าจะไปจองที่พักโรงแรมต่าง
เช็คให้ดีดูรีวิวด้วยในเว็บในแอปก็ตามที

คีรีมายามันเป็นภูวิลล่าสวยงามภาพสวยมาก
คนก็อยากไปอยู่ถ้ำกลางขุนเขาเมฆหมอก
แต่มันอยู่ที่อุบลนะในแอปที่เขาแจ้งเอาไว้
คนก็ไปจองเป็นร้อยคนถึงวันจะไปอ้าวติดต่อไม่ได้
เอาไปยังไงไม่มีคนรับสาย
บางคนถึงขั้นกับบุกไปยังพิกัดที่แจ้ง
เฮ้ยมันว่างเปล่าอะ มันกลายเป็นภูวิลล่าทิพย์
มันมีแค่ในแอปแต่ว่าความจริงมันไม่มีอะไรเลย

เฮ้ยนี่มันคือมิจฉาชีพมันวิธีการมันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะ
หลอกให้คนจองแล้วทุกคนต้องโอนเงินเต็มจำนวน
เออแล้วก็ไม่มีการเอาเงินคืนสุดท้ายปิดแล้วก็หายไปเลย
แล้วไปเอาภาพวิลล่าที่ไหนมาวิลล่าสวยเชียว

อย่างที่เห็นชื่อว่าคิรีมายาผ่านเฟซบุ๊คที่เขาทำเพจเอาไว้โปรโมทเลย
นี่ราคาพิเศษมีห้องพักภูมั่นหมอกนะ
ท่ามกลางท่ามกลางขุนเขา
ใช่บอกว่าวงเล็บเลยอยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ที่อุบลราชธานี
ราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อย กับ สามพันเก้าร้อย โอนเงินจองเต็มจำนวนแป๊บเดียว

แต่พอถึงวันจะไปอ้าวติดต่อไม่ได้

คือหลายคนโดนหลอกเป็นร้อยคน
บางคนถึงขั้นกับขอดูหน่อยเถอะมันมีจริงหรือเปล่าติดต่อไม่ได้เงินก็ไม่ได้คืน
ขับรถไปดูไม่มีครับเป็นที่เปล่า
ไม่ได้มีการก่อสร้างไม่ได้มีชื่อที่พักคิริมยาแต่อย่างใด
มีภาพไหมฮะมีภาพนี่ที่ผู้เสียหายเขาไปถ่ายนะคุณ
เขาบอกว่าเป็นพื้นที่โล่งเลยพื้นที่เปล่าเลย อ๋อไม่มีอะไร
เป็นย่าลกเลยที่ใครก็ไม่รู้แหละแล้วก็ไม่ได้มีอยู่จริงด้วย
มีภูเขาจริงแต่ไม่มีภูวิลล่า ถูกต้องนะฮะ
ผู้เสียหายตอนนี้หลายร้อยคนไปแจ้งความแล้วแต่ว่าคือตอนนี้ความเสียหายเป็นจำนวนเงินเยอะเหมือนกันนะฮะ
แล้วที่สำคัญไม่ใช่แค่มีที่พักทิพย์แบบนี้ที่อุบลอย่างเดียวนะ
เขาไปเปิดเพจแล้วไปให้จองแบบนี้ที่นครพนมก็มี พูลวิลล่าแบบเดียวกันและคาดว่าจะเป็นมิจฉาชีพกลุ่มเดียวกันที่เป็นวิลล่าทิพย์และไม่มีอยู่จริงโอ้ ครับ

พอเมื่อโอนเงินเสร็จแล้วหลังจากนั้นพอเราจะติดต่อเข้าห้องพักก็ได้เงียบไป
เราก็ไม่สามารถแจ้งได้ว่าห้องพักนี้มีจริงหรือไม่มีจริงหรือดำเนินการถึงไหน
ซึ่งพอหลังจากเราติดต่อแจ้งห้องพักไปแล้ว ห้องพักที่มีจริงไม่ตรงตามที่เราตกลงกันไว้
มันก็เลยทำให้ทุกคนมารวมตัวกันวันนี้เพื่อร้องเรียนซึ่งตอนนี้หลักก็คือเราไม่สามารถติดต่อรีสอร์ทได้ว่าที่พักเขาดำเนินการไปถึงไหนจะสามารถเข้าพักได้ไหม
ซึ่งทางเพจหรือทางเจ้าของรีสอร์ทได้เงียบไปหมดเลย ทุกคนที่จองห้องพักไม่สามารถติดต่อได้ เราก็เลยคิดว่าน่าจะโดนหลอกหรือว่าฉ้อโกงเราไปแล้ว
ที่ออกมาร้องสื่อเพราะอะไรแจ้งสคบไปแล้วก็เงียบแจ้งตำรวจในพื้นที่ก็เงียบไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรไม่ได้มีการออกหมายเรียกอะไรทักอย่างนะฮะ
คือทีนี้เนี่ยก็มีการไปถามทางด้านของนายสรชาติเป็นนายอำเภอศรีเมืองใหม่ในพื้นที่ที่เอวิลล่าทิพย์ที่เขาไปอ้างเอาไว้นะฮะ ที่อุบลเนี่ยนะฮะท่านก็บอกว่าอะตอนนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วพบว่าไอ้พื้นที่ที่เขาอ้างมันเป็นพื้นที่สปก ไม่สามารถให้ไปสร้างอาคารโรงแรมรีสอร์ทอะไรได้หรอก นอกจากการเกษตรเท่านัครับอ่า ครับ้นส่วนเจ้าของที่ดูแลตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวอยู่ระหว่างการติดตามตัวว่าเป็นเจ้าของคนไหนอย่างไรและมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าแต่ขั้นตอนเนี่ยก็
มีการแจ้งความดำเนินคดีตำรวจบอกว่าตอนนี้ให้ผู้เสียหายรวบรวมหลักฐานนะฮะคือแชทการพูดคุยกันกับกลุ่มเพจที่หลอกลวงการโอนเงินต่างๆเดี๋ยวจะเอารวมกันเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์ในท้องที่นะฮะใครที่เป็นผู้เสียหายสามารถที่จะไปรวบรวมแล้วก็ไปแจ้งความได้แล้วก็จะมีการเร่งรัดดำเนินการกับผู้ที่ทำผิดต่อไปนะฮะใครไปจองโรงแรมแบบนี้ลักษณะแบบนี้ในจังหวัดอื่นระวังและตรวจสอบให้ดี